เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้
ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจพิการ

คุณอ้ำไม่ต้องมายกเหล็กแล้วนะคะ ตายสวยขนาดนี้คุณอ้ำต้องไปเป็นพริตตี้ค่ะ เออ

ทำไมอะคนที่มาชวนเราเห็นแล้วหน้าถีบขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่สำหรับผมแล้วคนสวยต้องคู่กับดอกไม้ฮะ

พี่ตายขอบคุณค่ะ

เมาจนฟิวขาดวันที่เธอตัดขาดฮักเขา
ร้องได้ให้ล้าน